ตามเรื่องราวของฟุตบอลไทย

สมาคมประกาศออกมาว่าจะเลือกใช้

ดังนั้นเนี่ยสโมสรวันนี้จะออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็อยากจะ
พูดถึงเรื่องนี้กันในช่วงสายนะครับ พลตรวจโทอำนวยนิมโนโฆษกสมาคมเปิดเผยว่า
หลังจากที่บริษัทไทยลีกจำกัดแจ้งทีมในไทยลีกหนึ่งที่ต้องการใช้ วี อาร์ ว่า
มีค่าใช้จ่ายนัดละ แปดหมื่นสองพัน บาทแม้ว่าจะมีสโมสรพร้อมออกค่าใช้จ่ายเอง
หรือว่าแบ่งกับทีมเยือนแต่สมาคมพิจารณาว่า
เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสร
แล้วก็ลดจำนวนคนในสนามจึงเห็นควรครับว่าให้งดใช้ วี อาร์
ซึ่งจะใช้เฉพาะแค่นัดสำคัญซึ่งสมาคมก็จะออกค่าใช้จ่ายให้เอง
และจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนทำให้การท่าเรือเมืองทอง
แล้วก็แบงคอกยูเนเต็ดเตรียมจะยื่นประท้วงกรณีที่จะงดใช้ วี อาร์
ในไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่จะกลับมาแข่งนัดที่ห้า
วันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนนี้ ประธานสโมสรทั้งสามทีมได้เชิญสื่อมวลชน
ร่วมฟังการแถลงข่าววันนี้ สิบโมงครึ่งที่โรงแรมสวิสโซเทลกรุงเทพรัชดา
ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปครับ ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ
มีการโพสต์สั้นในไอจีครับสื่อส่วนตัวของเธอจุดประเด็นถึงกรณีนี้ว่า
คำว่าแฟร์คืออะไรแล้วก็มีการติดแฮชแท็กบอลไทย
แล้วก็แฮชแท็กขอให้ทุกคนพอมีที่ยืนกันบ้างและขอให้มีจุดยืนกันบ้าง
ซึ่งก็มีแฟนบอลมาแสดงความเห็นมากมาย ส่วนกรณีที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็สร้างความเคลือบแคลงใจต่อกระบวนการยุติธรรม
ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับอันนี้ตามข่าวนะครับซึ่งล่าสุดคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมแล้วก็สิทธิมนุษยชนนะครับสภาผู้แทนราษฎรก็มีการเชิญพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงในฐานะอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิสูจน์หลักฐานเข้าชี้แจงพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องรายอื่นในวันนี้เพื่อตรวจสอบ